พิธีรดน้ำผู้ตายจะนำผู้ตายขึ้นนอนบนเตียงหันศีรษะไปทางทิศตะวันตก ใช้ผ้าคลุมตัวเปิดเฉพาะใบหน้า
จัดแขนขวาให้วางหงายยื่นจากเตียงเพื่อให้แขกรดน้ำที่มือด้วยน้ำอบโรยด้วยดอกไม้หอมตั้งภาชนะรองรับน้ำไว้
เสร็จพิธีแล้วนำไปเทที่โคนไม้ใหญ่ภายในวัด
เดิมการรดน้ำเป็นเรื่องในวงญาติและมิตรสนิท ปัจจุบันหากผู้ตายเป็นที่รู้จักกว้างขวางจะมีผู้คนมาร่วมพิธีมากขึ้น
รดน้ำผู้ตายเป็นข้อคิดทางธรรมให้คนเป็นได้เห็นคนตายว่าเมื่อตายแล้วก็จากไปมือเปล่า
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน